ผู้บริโภคค่ะซื้อบ้านราคาก็ไม่ใช่ถูกนะคะ
ร่วมสามล้านบาท ตั้งแต่ซื้อมาเนี่ย โอ้โห
อยู่ได้ห้าเดือนซ่อมตลอดเลยค่ะเป็นความทุกข์นะคะ
ของคุณนัทธพรเรืองภูซึ่งไปซื้อบ้านจัดสรรแห่งหนึ่งค่ะ
คุณผู้ชมนี่ค่ะบ้านหลังนี้ สวยนะคะ สวยดีนี่
เธอก็ซื้อตัดสินใจซื้อเก็บหอมรอมริบแล้วซื้อด้วยราคาสามล้านบาท
เป็นบ้านเดี่ยวสองชั้นสามห้องนอนเพิ่งซื้อเมื่อต้นเดือนพฤษภาคม
นะที่ผ่านมานี่เองนะคะโครงการมีโปรโมชั่น
ลดเหลือ สองล้านเก้าแสนเก้าหมื่น บาท ก็ทำสัญญาซื้อขายรับประกัน หนึ่ง ปี
แต่ซื้อแล้วมาอยู่ไม่ได้อะคุณนัทพงศ์ยังไงเพราะนี่คือสิ่งที่เกิดขึ้น
เธอบอกว่าเธอไม่รู้หรอกว่าก่อนจะรับบ้านต้องมีคนไปตรวจสอบบ้านอะไรก่อน
พอย้ายเข้าอยู่เริ่มมีปัญหาที่เห็นอยู่นี้ก็คือการระบายน้ำทิ้งในห้องอาบน้ำค่ะ
มันมีปัญหาแล้วประตูก็เปิดแล้วก็ติดติดขัดขัดก็แจ้งโครงการโครงการส่งช่างมาซ่อมสี่ครั้ง
ซ่อมแล้วซ่อมอีกซ่อมแล้วซ่อมอีกก็แก้ไม่ได้สักทีน้ำมันเอ่อมาจากห้องอาบน้ำ
ซ่อมครั้งที่สี่เนี่ยช่างเนี่ยรื้อท่อน้ำใต้ห้องน้ำชั้นสองออก
สุดสัปดาห์ที่ผ่านมารั่วลงมาอีกค่ะถูกเธอบอกอย่างนี้
เดี๋ยวมันลงไปฝ้าเพดานแล้วมันถล่มลงมาแย่เลย นี่ไงนำร่องมาแล้วเนี่ยครับ
นอนไม่ได้อยู่ไม่ได้ต้องเจอแบบนี้เป็นความทุกข์จริงนะ
แล้วยิ่งคือซื้อบ้านต้องได้อยู่ต้องได้พักใจ

แต่ต้องมาเจอสภาพแบบนี้ค่ะ
ล่าสุดเธอโพสต์คลิปประชด
อาบน้ำในกระบะถังผสมปูน

แบบนี้ซะเลยเพราะมันใช้ไม่ได้
ตอนนี้ถ้าจะอาบจริงต้องพาลูกสาวมาอาบน้ำหน้าบ้านนะคะ
ก็เอาราวตากผ้าเป็นกั้นไง
อาบน้ำในห้องน้ำไม่ได้น้ำมันไม่ระบายไงมันลงฝ้าหมดอะ
โครงการบอกว่ายังไงโครงการบอกว่า
ระหว่างซ่อมจะช่วยเหลือค่าที่พักวันละห้าร้อยบาท

มันก็ใช่เรื่องนะซื้อบ้าน

ซื้อบ้านไม่ได้ต้องการการช่วยเหลือค่าที่พักถูกไหมคะ
ตอนนี้ครอบครัวก็ยังหาที่พักไม่ได้

เนี่ยค่ะก็วิงวอนทางบริษัทค่ะ
ช่วยเข้ามาเร่งแก้ไขให้หน่อยนะคะ
ขอให้มาคุยกันว่าจะมีทางออกได้แบบไหน

อยากจะให้เปลี่ยนช่างเข้ามาซ่อมให้เธอทีนะคะ

แต่ของเธอเนี่ยหนักที่สุดเลยนะคะ

ไม่น่าจะเจอเรื่องแบบนี้เลยค่ะ
ก็คือเราอยากบอกว่าคุณช่วยมาดูหน่อย

แล้วมาเคลียร์กับเราว่าคุณจะช่วยเหลือเราแบบไหน
จะเอาช่างที่ไหนมาซ่อมให้เรา
ที่มันซ่อมแล้วจบ

ซ่อมแล้วมันคือทุกอย่างมันหาย

ซ่อมจนพังเนี่ยใคร จะให้เข้าบ้านใช่ ช่าง คนเดิม แล้วบ้านหลังอื่นข้างเคียงเรามีเป็นไหมครับ อืมหลังอื่นเขาก็มีปัญหาแตกต่างกันไปอะค่ะแต่เขาไม่ได้เยอะขนาดเรา
นี่ค่ะทุกคนซื้อบ้านเห็นใจจริง
เพราะนี่มันเป็นความเครียดซ้ำซากจริง